อยู่วิทยานะครับแต่ว่าเราไปดูในส่วนของ
นายจรุชาติมาสทองที่ประสบเหตุเสียชีวิต
ซึ่งเขาก็เป็นพยานปากสำคัญของคดีนี้ครับ
ล่าสุดคู่กรณีที่รถเนี่ยไปชน
ไปให้ปากคำกับตำรวจและบอกว่าครอบครัวของนายจรุชาติ
เรียกเงินค่าทำศพถึงสามแสนบาททีเดียว
นะฮะแล้วก็ในส่วนของคดีนั้นก็จะมีเพิ่มเติมหลักฐานใหม่ในสองประเด็นด้วยนะครับ

วันนี้เนี่ยคณะกรรมธิการกฎหมายและการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนและคณะกรรมธิการกิจการศาล

ถึงนายสายประสิทธิ์เกิดนิยมอาจารย์ประจำและหัวหน้าศูนย์วิจัย
เพาะทางวิศวกรรมการประเมินและความปลอดภัยยานยนต์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นซึ่งเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งครับที่
อายการมีคำสั่งถึงที่สุดไม่ฟ้องวรยุทธ์นะฮะแล้วก็เรียกมาชี้แจงต่อ
คณะกรรมธิการนายสายประสิทธิ์ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้คำนวณผิด
ค่าความเร็วที่ออกมามันก็ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริง
เป็นตัวเลขที่มันถูกต้องแต่อยู่บนสมมุติฐานของตัวเขาเอง
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะโดยใช้วิธีการคำนวณความเร็วระยะทางหาร
ด้วยเวลาด้วยภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดครับ
ผมยืนยันว่าความเร็วภาพเนี่ยแม้ว่าที่ผมคำนวณมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ยืนยันความเร็วที่เกิดขึ้นจริงนะครับมันอยู่บนสมมุติฐานทั้งนั้น
และความเร็วในการฉายภาพเฟรม ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาทีเนี่ย
ก็ไม่ได้ยืนยันที่ความเร็วที่แท้จริง ด้านนายศิระเจนจาคะ
ประธานกรรมธิการกฎหมายบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเชิญสำนักงานป้องกัน
ตามที่สังคมกังขาว่ามีใครได้ประโยชน์หรือไม่
หลังคณะทำงานของอายการแถลงผลการตรวจสอบเมื่อวานว่า
สั่งการอย่างน้อยในสองประเด็นก็คือ
และให้สอบสวนพยานใหม่เพื่อพิสูจน์ความเร็วของรถเฟอรารี่
ซึ่งต้องรอให้อายการสูงสุดนั้นสั่งการไปยังตำรวจอย่างชัดเจนจึง
จะดำเนินการต่อไปได้ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ต้องมีการสรุปผลของกรรมการชุดนี้
แล้วก็ส่งต่อไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาดำเนินการต่อไปครับ
ส่วนพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรภูพิง ราชนิเวศเมืองเชียงใหม่นะฮะ
เรียกตัวพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวของจารุชาติมาสทองรวมทั้งเจ้าของร้าน
แล้วก็พนักงานสาวคาราโอเกะที่ผู้ตายและคู่กรณีไปดื่มสุรากันก่อนเกิดเหตุ
ไปสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เดินทางไปสอบส่วนด้วยตัวเองนะครับขณะที่ก็ได้มีการเชิญตัวนายสมชาย
ซึ่งเป็นคู่กรณีมาให้การเพิ่มเติมด้วย
โดยนายสมชายก็มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนด้วยว่า
หลังจากที่ดื่มเหล้ากันจากร้านคาราโอเกะตัวเองก็เดินไปที่หน้าร้านนะ

จากนั้นจรุชาติเข้าไปถามว่าจะไปไหนต่อ
เขาก็ตอบไปว่าเอาเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวต่อนะฮะที่แถวย่านสันติธรรม
จรุชาติก็บอกว่าเดี๋ยวตามไปด้วยนะฮะแล้วก็ขับรถตามกันไป
ส่วนกล้องวงจรปิดที่เห็นว่าตัวเขายกมือใส่จรุชาติ
ยกทำไมเขาบอกว่ายกมือบอกทางว่าใกล้ถึงแล้ว
นายสมชายเองยังบอกด้วยว่าญาติของจรุชาติเนี่ยติดต่อไป
เรียกค่าทำศพเป็นเงินสามแสนบาท
ทั้งที่เขาบอกว่าตัวเขาเป็นฝ่ายถูก
เพราะจรุชาติเป็นฝ่ายไปพุ่งชนเขาก่อน

ดังนั้นตัวเองจะต้องเรียกร้องค่าเสียหายบ้างแล้ว
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเสียเวลาทำมาหากินเป็นอย่างมากครับ